แต่ว่าเหตุการณ์ของผมที่พังงาคุณลุงคนหนึ่งหายออกไปจากบ้านไปหากบในป่าแต่หกวันแล้วยังคงตามหาไม่เจอ
ตอนนี้ยังคงไร้วี่แววอยู่นะครับแต่ว่าครอบครัวเองก็ยังคงตามหาเพื่อหวังว่าอาจจะเจอก็ได้นะครับ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมครับเป็นความร่วมมือร่วมใจกันของวัยรุ่นที่มีรถจักรยานยนต์แบบวิบาก
รวมใจกันเพื่อช่วยออกตามหาคุณลุงเกษมงามสิริอายุเจ็ดสิบสี่ปีครับ
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ค่ำของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือคืนวันอาทิตย์
ทยานแห่งชาติหล่มศักดิ์ลำรูนะฮะอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดกระบี่นะขออภัยอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำรูนะครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็มีนายอำเภอท้ายเหมืองหัวหน้าอุทยานกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนอีกมากมายครับ
รถจักรยานยนต์วิบากทั้งเดินเท้าเข้าไปหาลุงเกษม
ตามสวนยางนะฮะตามปงตามป่ามันมีความลาดชามีความขุขระ

ญาติญาติเองกับชาวบ้านในพื้นที่ต้องนิมนต์พระสงฆ์
จากวัดหลักแก่นนะฮะไปทำพิธีตามความเชื่อ
ขอเข้ามาเจ้าป่าเจ้าเขาเปิดป่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลให้เจอ
ก็ไปทำพิธีตรงนี้คือต้นไม้ใหญ่ในสวนยางพารา
ห่างจากบ้านลุงเกษมประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้น
เพื่อให้เจอคุณลุงเกษมโดยเร็วที่สุดนะครับ

เจ้าหน้าที่ชาวบ้านเดินแถวเรียงกันปูพรมค้นหารอบบ้านขุมน้ำ

สุดท้ายต้องถอนกำลังเพราะว่าฟ้าเริ่มมืดครึ้ม

ลูกชายของคุณลุงเกษมชื่อว่านายวรวิทย์งามสิริอายุสามสิบเจ็ดปี

พ่อแม้จะอายุเยอะเจ็ดสิบสี่ปีแล้ว
แต่ว่าร่างกายของพ่อแข็งแรงมาก

ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่สุขภาพแข็งแรงมาก
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกับใคร

ไม่น่าจะมีคนทำให้เขาหลง
หรือเอาพาตัวเข้าไปหรือทำร้ายเขานะฮะปกติแล้วเนี่ยคุณพ่อจะออกไปหากบบนภูเขาช่วงกลางคืน
ไม่กี่ชั่วโมงก็จะกลับมาเองได้แต่ว่าครั้งนี้หายไปหกวันแล้วครับไม่กลับบ้านก็เลยไม่รู้ว่าพ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
หรือหลงอยู่ตรงไหนหรือมีใครพาตัวพ่อไปฟังเสียงลูกชายของคุณลุงเกษมครับ
แล้วทำให้ลืมทางกลับบ้านหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
วันนี้ฟ้าสางเดี๋ยวจะวางแผนค้นหาอีกรอบครับ
โดยจะมีการประสานกำลังเพิ่มเติมจากทหารด้วย
แล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนเอาสุนัขดมกลิ่นเข้ามา
แล้วก็ระดมค้นหาอีกรอบหนึ่งก็คาดว่าน่าจะมีข่าวดีนะครับ